สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ให้เยอะ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ ไข่สด สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ใหม่

เหมือนพูดยังกฤษเสร่นน่ะเหมือนเป็นแบบว่าชั้นสูงอ่ะ

บอกว่าคนไทยเนี่ยนะครับหวังรวยทางลัด ซื้อหวยเนี่ยหนักมาก ทำไมอะ

ไม่ถึงผมไม่ได้ซื้อขนาดนั้นผมพูดเล่น

เผยถึงผลวิจัยพฤติกรรมการซื้อหวยของคนไทย

ซื้อลอตเตอรี่และหวยคิดเป็นมูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ
นะฮะสองแสนห้าหมื่นล้านบาท
หรือคิดเป็น สาม เท่านะครับของมูลค่าการซื้อกองทุน
หรือเทียบเท่ากับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน
แล้วก็มีถึงหนึ่งล้านสามแสนคนนะครับเข้าข่ายที่ติดหวยหนักมาก มีอะไรอีก
เจาะลึกไปถึงผู้ซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือหวยใต้ดิน
พบว่ามีกลุ่มที่มีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนั้น
มีการซื้อลอตเตอรี่แล้วก็หวยนะครับเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่หกร้อยแปดสิบบาท
ส่วนกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อเดือนนั้น

สำหรับกลุ่มคนวัยสร้างครอบครัวครับอายุตั้งแต่ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี
หรือว่ามีภาระรับผิดชอบเยอะ
เป็นกลุ่มที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เล่นหวยหนักที่สุด

มากกว่าวัยทำงานหรือว่าวัยเกษียณไปแล้ว

เนี่ยนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้เลย นอกจากนี้ในส่วนของมนุษย์เงินเดือนนะครับเจ้าของธุรกิจเสพติดการเล่นหวยพบว่ามีจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เงินเดือนแล้วก็เจ้าของธุรกิจหรือประมาณตายแล้ว
ล้านคน มีสัดส่วนปริมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หรือเรียกว่าเล่นขำ
ซื้อหวยเนี่ยนะฮะ เฉลี่ย แล้วเนี่ยเล่นขำๆนะฮะ สองร้อย ยี่สิบห้า แหมมีขำๆ เว้ย ขำๆมาหมดไป หลาย

ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี คิดเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม สาม เท่าไหร่

ซึ่งสามารถนำเงินก้อนนี้เนี่ย
ไปจ่ายค่าประกันสุขภาพได้ถึงยี่สิบปี

อ่านี่นะฮะเขาบอกอย่างนี้นะครับ
แต่สำหรับกลุ่มชอบหวย
มีสัดส่วนนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ซื้อหวยอย่างน้อยเนี่ยเดือนนึงเนี่ยนะครับ
คิดเป็นครั้งครั้งละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี

กลุ่ม ที่ติดหวยที่มีสัดส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเล่นทุกงวด ใช่

อันนี้ตรงกับพี่เหมียวเลยงวดละไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เหมือนกันเขาวิเคราะห์เลย
ซื้อหวยลอตเตอรี่เหมือนกันเลย

มันจะตกนะฮะเป็นเงินหนึ่งล้านบาท

พี่ซื้อ เดือนนึงเนี่ยพันหก เท่าหนึ่งนะ เท่ากับสองล้านห้า แต่บ้าน นั้นยังอยู่คอนโดนี่ ใช่ที่ พันหก
สิบปีสองล้าน พี่ไม่ได้ ซื้อทุกพี่ไม่ได้ซื้อทุกงวดพี่ซื้อแบบสองเดือนครั้งอะไรอย่างงี้ โอ้ย เธอได้คฤหาสน์เลย
ถามคำหนึ่งได้ป่ะทำไมต้องซื้อ ทำไมต้องเล่น หนูหวัง หนู

เสียตังค์ไปเนี่ย เจ็ดแปดพันบาท ได้สักพันหนึ่งก็ถือว่าชนะมาแล้ว มันต้องได้บ้างนะ แล้วพี่
สบายใจแต่ ไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ต้นทุนที่เสียไปทุกงวดทุก งวดมัน แบบว่า พี่หนุ่มแล้วได้ไหม ไม่ คิดสิ
พี่อย่าไปคิดไอ้ที่เราเสียคิดที่เราได้ พันหนึ่งก็ถือว่าเราชนะมา แล้ว เออ ถูกไอ้ เจ็ดพันที่เสียไปเราไม่คิด แต่ มัน เหมือนอะไรรู้ ไม่แล้วพี่หนุ่ม
กลุ่มไหนคือกลุ่มชอบหวย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์กลุ่มติดหวย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ของพี่อะไรที่มันมากสุดอันนั้นนะพี่
เหมือนกับเข้าบ่อนยังไงนะมันก็ไม่มีทางชนะได้
จริงมีใครรวยจากบ่อนบ้างที่ไปเล่นเมืองนอกกัน
มันไม่ได้ต่างอะไรจากอะไรรู้ไหม จากบุหรี่นั่นแหละ
รู้ว่าสูบแล้วเสียสุขภาพก็ยัง ทำออก มา ก็ยัง สูบก็ยังสูบ

ก็ยังทำออกมาให้สูบเหมือนกันลอตเตอรี่หวยใต้ดิน
รู้ว่ามันไม่ดีผิดกฎหมายก็ยังมีสลากกินแบ่งกันออกมาทุกงวด
แต่ทั้งสองอย่างที่เธอพูดถึง อนุญาตให้ทำและขายอะ
ก็นั่นไง ก็ต้องให้หยุดไหม
มันก็ต้องหยุดไปเลยไงพี่ถ้าเกิดจะไม่ให้มีก็ต้อง
ไม่มีการเล่นหวยเล่นอะไรไม่มีการออกเลขอะ
มีมานาน ไม่ได้มีมานานแล้ว ไม่ผลิตบุหรี่ไหม ถ้าเกิด
สมมติรัฐบาลไม่ผลิตหวยเขาก็ไปเล่นอย่างอื่นอยู่ดี
ก็นั่นไง เพราะมันทำให้เราตื่นเต้นมีอะดรีนาลีนสูบฉีดคุณแม่เวลาลุ้น
เขาก็ต้องมีการแบบว่า หันไปหันไปเล่นไปไปลักลอบเล่นกันเอง ใช่ ถูกไปเล่นอย่างอื่นแทน

คุณแม่อันนี้ดีไม่ดีเนี่ยเขาจะรวมหรือเปล่าที่ว่า

ษนะฮะรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมต่อสามสนามบิน
มันตกแสน แสนกว่าล้านแสนหกหมื่น แสนกว่าล้าน

แล้วเงินไปอยู่ที่ไหนเข้าไปในรัฐบาลกองสลากใช่ไหม

หรือว่าเจ้ามือพูดให้ตรงๆไม่มาเล่นไม่ไม่ไม่สร้างภาพ

เราก็ต้อง พูดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะปิวใช่ถูกไหมเออ
ใช่ไง

ส่วนเรื่องที่เราเสนอไปเมื่อวานนี้ที่มีเด็กสองขวบ
เด็กชาวพม่าที่หายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดที่ไล่อ้อย
ยังค่ะคุณหนุ่มหายไปอย่างไร้ร่องรอย
คือเด็กชายซูลุยผิวอายุสองขวบชาวพม่า
ไปเล่นกับรุ่นพี่คืออายุ สี่ขวบอะเล่นกันไปเล่นกันมามาเลยจ้ะ
แล้วหายไปหากันนะฮะใช้ทุกวิถีทาง

ก็ไม่มีวี่แววเลยถึงวันนี้แล้วค่ะ

วันศุกร์ที่ยี่สิบแล้วยังไม่เจอวันนี้นี่วันที่เท่าไหร่เนี่ย

นี่นะฮะตอนนี้นะคะทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐเนี่ยรวมกันนะฮะ
มีทั้งเนี่ยสุนัขตำรวจก็ไปมาจากสุนัขแก้ผ้า
แก้ภัยล่ะกู้ภัยแห่งชาติ กูไปแก้ผ้า
เป็นอาสาสมัครควบคุมสุนัขกู้ภัยแห่งชาติ
ในมูลนิธิของพลเอกชาติชาย
เพิ่งรู้ว่าท่านมีมูลนิธินี้เนาะชาติชายชุนหวันนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่านำตัวสุนัขมาช่วยดมหากลิ่นเด็กที่หายไป
ด้วยความคาดหวังจะเจอข่าวดีแล้วก็มีอาสาสมัครฝรั่งด้วยสองคนนะคะ
เป็นชาวออสเตรเลียเนี่ยมาช่วยกันสองคนเนี่ย
ขณะที่นายอำเภออูทองก็ประชุมวางแผนแล้วก็บอกว่า
มุ่งประเด็นไปที่เด็กพลัดหลงแต่ก็ไม่ดัดไม่ตัดประเด็นที่ลักพาเด็กทิ้งไปนะคะ
ซึ่งให้ชุดสืบสวนย้อนดูกล้องวงจรปิดแล้วก็สืบสวนหาคนแปลกหน้า
ตอนนี้มีความคืบหน้าค่ะคือว่านายเสกสรรถนอมกิจในอำเภออู่ทองเนี่ย
กับมูลนิธิกระจกเงานี่คนนี้เขาอีกพันหนึ่งนี่เป็นหมาแบบฝรั่งมากเลย
ก็ตำรวจชุดสืบสวนนะคะทั้งหมดนะคะอาสาสมัครเนี่ยของสุพรรณเนี่ย
คือห้าสิบนายแล้วก็ชุดสืบสวนอีกเจ็ดสิบนายเนี่ยร่วมกัน
ระหว่างที่ดิฉันอ่านข่าวนะคะ คุณหนุ่มก็กินอาหารไปด้วยนะคะ กินอาหารเม็ดตลอดเวลาเป็น
มีความเป็นไปได้ว่าเด็กอาจจะติดอยู่ในไล่อ้อยเพราะ
ต้นอ้อยที่ยังไม่ได้ตัดมันสูงท่วมหัวแล้วก็ทึบมาก
เขาบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนออกไปหาข่าวในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ก็ยังไม่มีเบาะแสในประเด็นอะไรมาเพิ่มเติม
เชื่อมโยงไปว่าจะถูกแก๊งลักเด็กเอาไป
แต่ทีนี้เนี่ยพันตำรวจเอกรณกรประคองศรีภูมิกับสภ.
สะยายสมเปิดเผยว่าจากการค้นหาผ่านไปไม่พบอะไรเนี่ยนะฮะ
เขาก็ไปหาคนที่อยู่ในบริเวณนั้น
ก็ไปเจอนายสุธิรักษ์หงเวียงจันทร์อายุ ยี่สิบสาม ปีอาศัยอยู่ในละแวก
ใกล้เคียงกับสถานที่เด็กที่หายตัวไปมาสอบถามว่าเห็นอะไรบ้างไหม
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดในเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบ ก็เวลาใกล้เคียงกับที่เด็กหายไปนะฮะ
เขาเดินทางไปกินก๋วยเตี๋ยวช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุเด็กหายตัวไปเนี่ย
ซึ่งนายสุริยะก็ขับตามไปแล้วก็แซงรถคันดังกล่าว
ที่เขาผิดสังเกตเพราะเป็นรถที่ไม่คุ้นเคยไม่ใช่รถในพื้นที่
แล้วก็จนทราบข่าวว่ามีเด็กหายไปเขาก็ไปสอบถามว่าเฮ้ยรู้จักหรือเปล่า

แต่เขาเห็นว่าสิ่งผิดปกติในวันที่เด็กหายเนี่ย
คือมีรถคันนี้นี่แหละค่ะ
คือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ห้า วันแล้ว
คืออย่างนี้ที่พี่อ่านไปเนี่ยพี่ผมไม่ค่อยได้ฟังหรอก
เพราะว่า เขาว่าไง ผมอ่านไลน์อยู่

บางคนบอกว่าจริง ต้องเอาชนะมันให้ได้
บางคนบอกว่าแม่บอกว่าอุดหนุนรัฐ
ไม่มีใครเด็ดเท่ากับคนขับรถของฉัน
จริงถูกทุกงวดจนฉันโมโห

ไม่ ถูกเลยไง ไม่ได้บอกแล้ว เลขเคลื่อน อีหนุ่มถูกมันไม่เคยบอกเราเลยแล้วไม่บอกด้วยว่ามันถูก ฉันมั่งสิบอกฉันมั่งสิไม่ได้หรอก
ไม่หนูถามพี่อิ่มแล้วว่าทำไมไม่บอกคุณแม่มั่ง เอ้าเอาเวลาไหนไปบอกครับคุณแม่คุยกับ กับดรตลอดเลย อ่า
นั่นไง เขาแทรก จังหวะ ไม่ได้ โทร เป็นตอนแหลไม่มีอะ
แต่มันเป็นมันเป็นเรื่องของลอตเตอรี่
ไอ้ต่อมของมนุษย์ที่มันแบบอยากเอาชนะ ฉันไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้เลย จริงๆอยากเอาชนะ

มันเป็นการเลือกเรื่องของการบริจาคอีกทางหนึ่ง

อันนี้พูดจริงนะบางคนเนี่ยซื้องวดสี่พัน
เมื่อกี้มีส่งเข้ามาบอกว่าซื้องวดละสี่พัน สามพันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ซื้อเชื่อไหมว่าถูกรางวัลสองตัวเนี่ย
เนี่ยแต่เสียไปเนี่ยเจ็ดแปดพันเนี่ย
ถูกสองพันนี่ก็ดีใจเย้ถูกหวยถูกหวย
แต่เวลาเสียเขาไม่ได้นึกแล้วนะ

มันคือรู้สึกเราได้ชนะมันแล้วสองตัวก็ยังดี

จะเป็นฟุตบอลหรืออะไรก็ตามที่มี การปะทะ นี่

มัน สองชุดมันไม่ชนะ มันไม่ชนะท่านผู้ชมครับมันไม่ชนะมันมันน้อยไปใช่ไหม

อย่างนี้มนุษย์เนี่ยชอบสู้กันแบบว่ามีความรุนแรง

ที่เราจะไปยิงสู้รบตบมือก็ย่อ
มันซะให้เป็นมาซื้อลอตเตอรี่ แทนอ๋อ มิน่า คือ แล้วทีนี้ก็มีคนอย่างพวกพวกเราเนี่ยไปเล่นพนันบอลกันอีก ไปกัน ใหญ่ เขาถึง เขาถึง ได้บอกถูกแล้วเมื่อก่อนเขามีการสู้รบกันใช้มีด ใช้ดาบแทงกัน วันนี้พอมีฟุตบอลเขาเลยต้องเปลี่ยนเป็นเรียกว่าแทงบอล ใช่ อ่า
จริง ถ้าเป็นเทปนะฉันอยากให้ลบฉันอยากให้ลบออก

ที่ฉันพูดออกไปฉันขอโทษถือว่าไม่ได้พูด

มาเจอคนอย่างคุณหนุ่มกัญชัยที่ฉันถือว่าฉันไม่ได้พูด
ข้อแม้ฟังไม่ขึ้นเลยสักอย่างแต่อันนี้เนี่ยน่ากลัวมากกว่า
มากกว่าหวยนะคะต้องระวังเอาไว้ให้ดี

ถึงชีวิตกันเลยทีเดียวถ้าสมมุติว่าสูดดมกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะ
สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยหัวใจวายได้เลยทีเดียว นะ
มีการเตือนนะฮะคนที่เป็นโรคประจำตัวนะ
ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันเบาหวานโรคหัวใจเส้นเลือดในสมอง
ระวังนะไอ้ฝุ่นควันที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้ขนาดเล็กๆอย่างเงี้ย
สัมผัสเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะเสี่ยงที่หัวใจวายเสียชีวิตได้กันเลยทีเดียวนะคะ
ฝุ่นควันประเภทนี้นะคะที่กำลังจะปกคลุมกทมของเราอยู่ณ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะกระทบกับการหายใจแล้วนะมีผลกับปอดนะคะ
ลมหายใจแล้วเนี่ยรู้หรือไม่คะว่ามันยังมีผลกับโรคหัวใจ
อย่างชนิดได้แบบว่าเนื้อเนื้อเน้นกันเลย ทีเดียว เฮ้ยอันนี้น่ากลัวไปอะ
มีข้อมูลนะจากสมาคมโรคหัวใจของอเมริกาเนี่ยเขาบอกไว้เลยนะคะว่า
หากเป็นคนที่มีโรคหัวใจเป็นประจำเนี่ยคือเป็นโรคหัวใจประจำอยู่แล้วนี่นะ
อย่างเช่นความดันไขมันเบาหวาน โรคหัวใจพวกนี้มันคือญาติกันหมดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะ
เส้นเลือดในสมองด้วยหากคนกลุ่มนี้สัมผัสกลุ่มควันเนี่ยนะครับ
ทำให้เกิดอาการหัวใจเนี่ยขาดเลือดฉับพลันเลย
แล้วก็หัวใจก็จะวายเส้นเลือดในสมองก็จะตีบ
หัวใจนี่ก็เต้นผิดจังหวะกันเลยทีเดียวถึงตายได้นะอันตรายมากเลย
ฝุ่นเนี่ยนะ ถูกดังนั้นเนี่ยนะคะใครที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มีอายุเนี่ยนะมีโรคประจำตัวนะสำหรับอยู่ที่บ้านเนี่ยพยายามให้แกอยู่บ้าน
แล้วก็จะอาจจะเกิดอันตรายหรือถ้าจำเป็นจริงที่ต้องออกไป
มันจะมีหน้ากากนะฮะในลักษณะแบบหนึ่ง

บ้าค่อมนี่ไง มดแดงแล้วเออไม่เอา ไปไหน เอาเหรอเอาแล้วแองจี้ไปในนู้นทำไมอะ
เข้าไปข้างหลังฉากทำไม อ๋อนางคงไปใส่หน้ากากมา
ทำไมอะ อุ้ยมีกล้ามอะ ไม่อยากเปลี่ยนอะ โอ้ย ไม่มีเหตุผลอยู่

แต่มันพอดีมากเลยอะ โอ้คุณแม่เหมือนมีหนูมีหน้า

เป็นนมหญิงเหรอ หรือผู้ชายมันเป็น free size เหรอ
คุณหนุ่มคุณจะใส่จริงดิ ใส่จริงๆพี่หนุ่มชอบพี่
เห็นไหมคะ โอ้มีกล้ามีซิกแพค
แล้วทำไมเจ้านายซื้อมาฝากสองตัวมันเหมือนกันอะ
เอาไว้ผัด กันใส่ นี่ ดิฉันจะบอกให้นะว่าสถานที่ตรงไหนรู้ไหม
ที่มีกลุ่มควันนี้ฟัง เอาไว้ให้ดีเนี่ยกว่าจะให้สนุก กันอย่างเงี้ยนะมากสุดในกรุงเทพเนี่ยนะ
ตรงแถวพระรามสอง ตรงแถวสวนลุมค่ะ เขาเตือนมาแล้วสิบ
ที่ ลาดพร้าวก็มี พระรามสองคือ ก็มี
ดินแดงนี่คุณแม่ใกล้ๆ ดินแดงตรงนี้ก็ ใกล้ๆ แล้วก็ มี ตรงนี้ หน้าไทยรัฐนี่มีไหม ไม่

เบอร์ M ใส่ไม่ได้อะมันเล็ก
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก พี่หนุ่มตัวใหญ่กว่าหนูอีกเหรอ?

คุณแม่สวยไหม เอา ฮะ ไหนพี่ไหน
เดี๋ยวช่วงหน้านี้นะคะก็มีสองผัวเมียเขาไปขุดหลุมเจอโครงกระดูกนะ
ซึ่งต้องบอกว่าน่ากลัวมากเลย

มีใส่มานี่ จีนกับสหรัฐนะคะ

จีนค้านหนักเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเขาจะสร้างกองบัญชาการอวกาศ

จีนก็เตือนว่าอย่าติดอาวุธในอวกาศ
หัวชุนหญิงนี่นะฮะอันนี้เป็นผู้ชายนะคะแต่ชื่อหัวชุนหญิง

เขาบอกว่าประเทศจีนนั้นคัดค้าน
การติดอาวุธในอวกาศของสหรัฐ
สืบเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
มีคำสั่งให้กองบัญชาการแห่งใหม่

เพื่อควบคุมการปฏิบัติการทางทหารในอวกาศ

รวมถึงการแข่งขันทางอาวุธในอวกาศด้วย
และเราจะคัดค้านไปจนถึงการเปลี่ยนอวกาศ

ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่ภายใต้แพนตากอน
ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติการ

กองบัญชาการกลางในตะวันออกกลาง

โดยจะต้องรอการอนุมัติจากวุฒิสภา

ในอวกาศนั้นทีนี้ก็ยิงได้ทุกที่หรือเปล่า?

เจริญก้าวหน้าทางอวกาศด้วยกัน พอจีนค้านใช่ไหม
แล้วนี่นะมีการแบบว่าอเมริกันก็ต่อต้านจีน

เนี่ยคนไทยเอ้ยไม่ใช่คนจีนที่อยู่ในอเมริกานี่

กิน ขนม กลัวอย่างหนึ่งคือ ฉัน ฉัน ไม่ไม่อย่าเอาออกเพราะว่ามันไม่ได้สปอน เซอร์
ก็นี่ไงแห่กันไปแห่กันมา เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ผัวเมียผงะขุดหลุมฝังเสาบ้านเจอโครงกระดูกมนุษย์ เรื่องอะไร
แล้วก็ยังมีกำไรโบราณด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยนะ
เขาตกใจกันใหญ่เลยบอกว่าตั้งใจดีไปขุดหลุมฝังเสาหลังบ้าน
สร้างบ้านนะฮะปรากฏว่าบังเอิญไปเจอโครงกระดูกมนุษย์
มีกำไรข้อมือเขาบอกว่าน่าจะเป็นของสมัยขอมโบราณครับ
อายุเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าพันปีเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
เนี่ยนะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าที่ตำรวจสภ.บึงสามพันนะครับ
ได้มีการรับแจ้งจากชาวบ้านตำบลทรัพย์สมอทอด
อำเภอบึงสามพันธุ์อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ
บอกว่าพบโครงกระดูกคล้ายกับของมนุษย์
บริเวณท่อนลำตัวนะครับแต่ไม่มีซี่โครง
ขณะกำลังขุดหลุมเพื่อจะฝังเสาปลูกบ้านครับ
นอกจากนี้ยังมีเศษหม้อโบราณแล้วก็กำไลข้อมือโบราณ

ซึ่งอยู่ที่บริเวณบ้านเลขที่ สามศูนย์หนึ่ง หมู่ สาม เก๋ เนาะ เออ สวย
อำเภอบึงสามพันนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งเป็นบ้านของนายสนั่นแล้วก็นางนวล
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบนะครับ
พอไปถึงก็ไปเจอชาวบ้านจำนวนหนึ่งเนี่ย
กำลังมุงดูทรัพย์สินโบราณที่ถูกขุดขึ้นมาอยู่
ซึ่งมีทั้งกำไรข้อมือที่ทำจากหยก
มีอยู่สองอันนะฮะ มีเศษหม้อแตก
มีเศษกระดูกที่เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์

ก็บอกว่าโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ย
เขาบอกว่าแถวนี้ไม่เคยมีใครเอาอะไรมาฝังแน่นอน

เขาบอกว่าน่าจะอย่างน้อยเนี่ยกระดูกนี้ต้องมีพันปีเขาว่างั้น

เขาบอกต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำการตรวจสอบว่า
โครงกระดูกมนุษย์ที่พบเป็นโครงกระดูกมนุษย์โบราณจริงหรือเปล่า
หรือว่ามีอายุเพียง สองร้อยสามร้อย ปี
เนื่องจากจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ

ถูกค้นพบเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เสด็จไปตรวจราชการมณฑลเพชรบูรณ์

เป็นเมืองศรีเทพในปี๒๔๔๗จนถึง๒๔๔๘นะครับ

แต่ดูลักษณะแล้วไม่ใช่ของใหม่แน่อยู่แล้วแหละ

ใช่เพราะมันมีของเก่าพวกเครื่องประดับ พวก หม้อไหเออ

เป็นรุ่นที่ขุดแบบบ้านเชียงไหมอะเออถ้าอันนั้นน่ะ
สามพันปี เออ เนี่ยนะแต่งงที่เขาบอกว่าในร้อยปีนี้ไม่มีใครเอามาฝังแน่ ชอบ
มันจะเป็นไปได้เหรอแล้วเขาจะรู้ได้ไงเนอะ
แต่จะมาฝังทำไมอะหมายถึงว่าการเก็บรักษาสมบัติ
ดูแล้วก็น่าจะเป็นยุคสมัยโบราณนะมีกำลงกำไรมีอะไรอะ
แต่บริเวณนี้เป็นแอ่งประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
เจอโบราณสถานเยอะ เยอะมาก คือ อืมอืม

บอกว่าเห็นด้วยกับคุณหนุ่มค่ะ ลงทุนไปเยอะจะยอมจะยอม แพ้ง่ายได้ยังไงยอมแพ้ ได้ไง
ปุ๋ยคุณปุ้ยหรือคุณปุ๋ย งวดหนึ่งไม่น้อยช่วยรัฐบาลเออ เออ นี่คุณคุณ

ค่ะ อืม เขาก็ งงไง Plastic surgery นั่นอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำจมู
มาได้แค่นี้ใช่ไหม อย่าพูดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่มัน
รรมชาติ คนไม่ดีอะกัญชัยอะ เอาเสื้อแอนจี้ไปด้วยแล้วด้วยอะ ตอนนี้นะคะ เอาเลยค่ะ ขอบคุณ เป็นคนอย่างนี้แหละพี่เหมียวสวยขึ้นค่ะนะ

แต่อย่างที่ห้ามลืมเด็ดขาดนั่นคือ

และจะตกขบวนลดหย่อนภาษีกันได้นะคะ
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ โปรโมชั่นโดน

และลดหย่อนภาษีได้ด้วยมาฝากแฟนข่าวใส่ไข่
เพียงเลือกซื้อประกันชีวิตจากธนาคารธนชาติ
สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาทนะครับ ว้าว
ส่วนการลดหย่อนเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร
ธนาคารธนชาติมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมาย

ในด้านการรักษาพยาบาลยามป่วยไข้
หรือวางแผนนะครับเพื่อความมั่นคงในอนาคต
หรือจะเป็นการวางแผนวัยเกษียณ
ก็มีรองรับทุกความต้องการของคุณนะครับ
จะจ่ายค่าเบี้ยระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็มีให้เลือกได้

จากจะได้รับความคุ้มครองความมั่นคง
และก็ดูแลเรื่องสุขภาพรวมถึงลดหย่อนภาษี
ยังไม่พอนะคะยังได้รับ voucher นะคะ ยัง
ด้วยมูลค่า หนึ่งพันกับแปดสิบ บาทค่ะ
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดโดนเต็มกันไปเลยทีเดียวสุด
อะไรจะดีขนาดนี้ถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกนะเนี่ย
รีบไปเลยนะคะที่ธนาคารธนาชาติทุกสาขา
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มาที่ธนาคารธนชาติไม่เสียเที่ยว
ให้คุณไม่พลาดขบวนสุดท้ายของการลดหย่อนภาษีในปีนี้แน่นอนค่ะ
ทั้งนี้เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ศึกษารายละเอียดกันเพิ่มเติมได้ที่

ก็ ไหนๆ ถ้าจะซื้อแล้วก็ซื้อแบบว่าที่มีรถได้ มีอย่างเงี้ยเลยอ่ารีบจัดการ อืม
ลดหย่อนได้นี่ดีเนาะเออใช้ได้เลยทีเดียว

ใส่ชุดว่ายน้ำอะอยากดูไหมอะ

มีหนังสือแล้วนางลงไอจีกันโครมโครมสนุก

ไหนเซไหน เซ อุ้ยก็ต้อง ส่องกันสิคะว่าไปกับใคร
เพราะยังมีข่าวอยู่เนอะว่าไปกับหวานใจสงกรานหรือเปล่า

ก็เป็นรูปสาวแบบว่ายืนอยู่คนเดียวอย่างนี้นะคะ

ตาย ฉันว่าเหมือนไป เก็บตัวแบบว่า ละครชัวร์

ในลักษณะแบบ นี้แหละค่ะคุณหวยกับความลับเหมือนกับตร

ที่ชอบทำให้เจ็บแต่ไม่เคยเข็ด

แม่คุณเอ้ย ชอบ

นี่จริงๆแล้วนี่เขาใส่ชุดนี้เขาไปถ่ายละครหรือเปล่า

มันมันดูประหลาดเกินไปไหม

ชุดดูเป็นแบบดาราเกาหลีแต่ว่าเขาดาราเกาหลีจะไม่ใส่แบบนี้ที่ทะเลนั่นแหละ
ไม่เพียงแต่ฉันว่าท่าทางจะไปทำงานอะไรสักอย่าง
นั่นแหละ ถ่ายงานถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นหรือเปล่าแม่

ดูฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวดิแค่นี้มีแค่นี้
ส่วนอีกคนนึงซุปตาหน้าหนวดคือในกลุ่มกลุ่มเขาชื่อกลุ่มอะไรนะ
คนดีที่ไหนเนี่ย ก็โดนเผยแฟนออกมาทั้งเจมส์จิและคุณเกรทวรินทร์ เออ
แต่ตัวที่คนสนใจมากก็คือพ่อซุปตาหน้าหนวดหรือตาบอยเนี่ ยแหละนะฮะบอย
เขาก็บ่นมามีการบ่นเหงาว่าอยากจะสละโสดงูนงี้งั้น
ก็ขำกันไปแต่หลายคนสงสัยไม่ได้ว่าจริงหรือเปล่า
ไปถามใครเรื่องจะเลยไปถามตัว อี บอยเอง ถามตะเก รดดีกว่า ทำไมมัน ดูแก่เร็วๆ ไว้ เกรด
ว่าเป็นพ่อสื่อให้บอยมั่งหรือเปล่านะคะบอยเขาออกให้สัมภาษณ์นะเกรซ
บอกว่ากลัวโสดเกรทพอจะทราบไหมว่าเพื่อนเราเนี่ยกลัวอะไรแบบนี้ด้วยหลา
เขากลัวโสดเหรอจริงเหรอ ปกติเราก็คุยกันเรื่องนี้บ้างนะแต่เป็นคนคุยกัน น้ำ
เป็นการคุยกันแบบทั่วไปเท่าที่ผมมองผมว่าเขายังรักสนุกอยู่นะ
อีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำงานเยอะด้วยทำเยอะมาก ไม่รู้ว่าตั้งใจจะซื้อเกาะหรืออย่างไร
ก่อนนะ อ๋อโอ เค ผมหมายถึงซื้อเกาะส่วนตัว ถามว่าใน ฐานะที่ผมเป็นเพื่อนเขาอยากให้เขามีแฟนไหมล่ะ
ผมก็ยังไงก็ได้ครับขอให้เขามีความสุขในชีวิตก็พอ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยากมีแฟนก็ขอให้เขามีกันแล้วกัน
เกรทตอบแบบออกสื่อมากเลยอะ ส่วนตัวเราอยากมีโอกาสนั่งสาวให้เขาจีบบ้างไหม
โดยปกติไม่ได้จริงจังในการยุให้เพื่อนจีบใครหรือว่ามีแฟนหรอกครับ
แต่ก่อนหน้านี้แอบเห็นนะว่าเขาเหงาบ้างอะไรบ้าง
คือเพื่อนผมเขาก็เหงาอยู่เรื่อยแหละแต่ณเวลานี้คงไม่มีใครหรอก
เพราะถ้ามีจริงเนี่ยผมต้องรู้เป็นคนแรก
แหมที่เกรทอะเกรทมีเกรทยังไม่เห็นบอกใครเลยจนเรื่องความมันแตกออกมา
นี่มีคนก็บอกว่าไหนเธอจะใส่เสื้อ ใส่แล้วแล้วไม่หล่อ
ใส่แล้วมันใส่ไม่ได้ เสื้อของผมที่ใส่อันนี้มันตัวมันหนาไป เออ
จี้มันใหญ่ไปจี้เหมาะจี้เธอยิ่งอยู่ในจอนะยิ่งเหมือนมากเลยอะ

การบุกบ้านเสกโลโซ

ด้วย เอามา เขามี standby ให้ค่ะ โหยาวจัง

ก็งงอยู่มันหายไปไหนข่าวหนึ่ง

ต้องเอาชนะให้ได้ นี่นะครับ วันนี้
เอามาถึงเรื่องของคุณการบุกบ้านเสกโลโซนะทวงผัวคืน
เตรียม ขนของกลับ บ้านไล่อีฟไปอยู่ที่อื่น จริงเหรอ

ก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นคุยกันดีๆอยู่อีกแล้วเนอะ เออยังช่วยกัน

สำหรับครอบครัวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ
สุดนะครับคุณการวิพากรอดีตภรรยาแล้วก็แม่ของลูกเนี่ย

โดยณตอนนั้นอีฟอภิษยา ได้อยู่นอกบ้าน

การได้สั่งอีฟเข้าในบ้านอีก

แล้วถ่ายแต่เพดานแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจถ่ายอย่างนี้เหรอ?
นี่ถ่ายเพดานนี่ท่อแอร์ อะไรกันเนี่ย

เปิดเสียงหน่อย พ่อของลูกกูสามคน พ่อของลูกแค่พ่อของลูกป่ะ
ไม่แค่พ่อของลูกคือพ่อของลูก

ลูกกูสำคัญและพ่อของลูกก็สำคัญแล้วก็

อย่าสี่ปีกูก็ เป็นผัวเมียกันได้เมื่อการ ไงจำเสียงการไม่ได้เหรอ

ว่าเราเออคุยกันรู้เรื่องนะ

พี่เป็นคนพูดเองพี่เป็นคนพูดกลับไปกลับมา
บอกว่าจะไปจะไปบอกจะไปขอ ไหว้พระ

กูยังบอกเสกไปนอนบ้านกูให้มึงไปนอน

โอ้โห ไม่เคยคิดเลยตอนนั้นยังขนาดบอกบอกสื่อนะ
ข่าวว่ายอมรับยอมกระจอก

ถ้ามึงอยากอยู่มึงก็อยู่ไปให้เลือกห้องไหนแต่

อีฟก็ได้แต่ตอบบอกว่าเป็นบ้านของเสก
เมื่อการถามว่าบ้านของเสกแล้วของใครอีก

แต่ว่าคือคือคือคือ

เมื่อทั้งสามคนได้เข้าไปคุยกันในบ้าน
อีฟก็คาดคั้นถามเสกนะครับว่าพี่จะเอายังไง
เราคุยกันเมื่อวันก่อนไม่ใช่เหรอ ว่า

แล้วเสกก็เสนอว่าอยู่กันสามคนเลยไหมล่ะ

อีฟก็บอกว่าจะอยู่สามคนได้ยังไง

พร้อมกับบอกว่าตอนนี้พี่ไม่มีใคร

แล้วช่างศักดิ์อีกคนของการล่ะ

การบอกว่าก็แค่มาสักเฉย

บอกว่าอย่างน้อยก็ไม่เคยเป็น

มัน มัน ด้านการครับด้านการ
ยังต่อว่ากับอีฟต่อนะบอกว่า

ก็เป็นไปเรื่อยๆดีกว่าขาย

ถ้าอีฟไม่ไปด่าลูกตัวเองหรือไปโพสต์ด่าตัวเอง

ต่างประทับปะทะฝีปากกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

การบอกต่อครับจะกลับมาอยู่ที่ห้องเดิม

ซึ่งอีฟก็สวนกลับบอกว่าก็แค่พ่อของลูกหรือเปล่า

แต่พ่อ ของ ลูกคือ พ่อของลูก เออ ได้เข้ามา ในคลิป

ลูกตนก็สำคัญพ่อของลูกก็สำคัญ
ตนเองเป็นเมียและเขาก็เป็นผัว

ไม่รู้ไม่รู้อุ๊ยตายแล้วฉันไม่น่าพูดเลย เหรอ

แต่เสกเงียบไม่ได้ตอบกลับใด
ซึ่งการบอกว่าไม่ต้องไปถามหรอก
เรื่องไร้สาระอีฟบอกว่าการเนี่ย

คนที่ทำคืออีฟตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้ว

ส่วนอีฟไปอยู่ห้องไหนก็ไปอยู่ไป

อย่างแสดงว่าอย่างนี้คือพี่การเขาก็ยังรักพี่เสกอยู่

การก็โพสต์รูปคู่กับเสกพร้อมกับบอกว่า

ของของตัวเองจะไปยึดคืนกลับมาให้หมด

แต่แต่ดูจาก action ของพี่เสกพี่เสกไม่ตอบโต้

พี่เสกเขา กินยา อยู่หรือเปล่า อยู่ในเหตุระงับประสาท ใช่ไหม หมายถึงว่ากิน ให้คู ลให้คู กำลังแบบกำลังแบบ เออ เออใช่กำลังกินยา เบลอ เบลอ ไม่เพราะพอคุณ อีฟถามว่าพี่จะเอาไหมคุณเสกก็เงียบแสดงว่ายัง

คุณการก็บอกหย่าแล้วไง อะหย่า การบอกหย่า หย่า ได้ทำไม

อันนี้คือคนกลางคือคุณเสก
ก็ไม่ได้ตัดสินอะไรไง

ไม่ใช่อันนี้รูปก่อนรูปก่อนนู้น

อ๋อคุณการเหรอ เออ

ช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า ไม่มีข่าว

แต่ไม่ดีแน่หาวิธีการหรือความพย
ยานที่ไปถึงฝั่งฝันนั้นเป็นเรื่องที่ผิด
เหมือนกับหนึ่งหนุ่มในวงการบันเทิงอักษรย่อบอใบไม้
นี่นะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
เจ้าตัวพยายามเหลือเกินที่จะสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง
เคยเป็นนักร้องก็เป็นมาแล้วในฐานะสมาชิกของวงบอยแบนด์วงหนึ่ง
หรือจะเป็นงานละครโทรทัศน์เจ้าตัวก็เคยมีผลงานมาแล้ว
แต่ทั้งหมดก็ไม่ทำให้เจ้าตัวนั้นมีชื่อเสียงในระดับที่หวังเอาไว้ได้แต่อย่างไร
งานนี้หนุ่มบอใบไม้นะครับก็เลยคิดหาทางลัดตัดสินใจ
พลีกายผันตัวเป็นคู่นอนให้กับผู้บริหารเกย์ไฮโซ
ผู้ผลิตซีรีส์ชื่อดังคนหนึ่ง
ซึ่งพอก้าวขึ้นไปอยู่ในสถานะดังกล่าว คราวนี้ฤทธิ์มาแล้วฤทธิ์เดชเริ่มออก
จากที่เคยเงียบๆมาตอนนี้หนุ่มบอใบไม้ที่ว่ากลับตัวว่าที่ว่าเนี่ยนะฮะกลับทำตัวใหญ่ครับฟ้า
ไปกองถ่ายทีไรต้องวางมาตัวเองไม่ต่างอะไรไปจากเจ้าของบริษัท
ชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่จนทำให้คนในกองถ่ายเอื้อมระอาไปตามๆกัน
แค่อยากจะเตือนกันเอาไว้ว่าชีวิตคนเนี่ยมันมีขึ้นมีลง
ทำตัวให้คนอื่นเขารักไว้ไม่ดีกว่าหรือ

บอใบไม้เคยเป็นนักร้องบอยแบนด์เคยเล่นละคร เอาเรื่อง
ผู้บริหารเกย์ก่อนมีไม่กี่คนหรอก พูด ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเป็นนักร้อง
พอไปที่กองทีไรต้องวางมาดตัวเองไม่ต่างอะไร

คนนี้น่าจะไปในฐานะที่แบบไปคุมกองอะ น่าแสดงว่าเป็นฐานะผัวของ ถ้าคุมกองก็ชี้นิ้วได้